คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุสลดนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ กรณีเด็กนักเรียนมสาม ค่ะ
ที่ไปเข้าค่ายกิจกรรมลูกเสือแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
ตอนแรกครูก็บอกว่าไม่ทราบว่าเด็กหายไป
แต่ว่าทีนี้ตำรวจก็มีการสืบสวนสอบสวนนะคะ
จะมีการสืบสวนแล้วก็ หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนรวมทั้งครูสองคนด้วย
คุมฐานหนีภัยสงครามเนี่ยจะเรียกมาสอบปากคำ
ขณะที่เราเนี่ยค่ะมีคลิปในช่วงที่มีการจัดกิจกรรมในวันนั้นด้วย
ไปดูเหตุการณ์เลยค่ะ
ไป สี่ห้าถอยขึ้นมา ถอยขึ้นมา ยังยังยัง
ถอยมาเดี๋ยวนี้ให้อยู่เป็นกลุ่ม
มาอยู่เป็นกลุ่มอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ
ผู้หญิงอย่าลงไปลึกนะน้ำมันลึกผู้หญิงอย่าลง
นี่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าจริงทุกปีเขาจะจัดกิจกรรมแบบนี้
เขาจะให้เด็กลงไปในน้ำเหมือนกับหนีสงคราม
เด็กต้องค่อยย่องแบบเบาๆเบาๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเสียงดังเนี่ยเดี๋ยวศัตรูจะรู้แล้วจะปาระเบิดเราจะตายได้
เนี่ยทีนี้คุณครูเขาก็จะปั้นดินเหนียวเนี่ยปลาลงไปในน้ำเหมือนกับเป็นระเบิดตุ้มตุ้ม
มอะ เออ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เลียนแบบว่าเป็นระเบิดเนี่ยลง มาแล้ว เด็กๆน้องๆก็จะหลบหนีนะคะก็เป็นอย่างที่เขาตั้งฐานนั่นแหละว่าหนีภัยสงครามนะคะเป็นฐานกิจกรรมของเขา อืม
และที่เอามาให้ติดตามนี้เป็นภาพตัวอย่างของกิจกรรมค่ายลูกเสือแหละฐานหนีภัยสงครามนี่แหละ
ที่นายทองนพเก้าศรีทาหรือว่าน้องปอนเนี่ยน้องปอนอายุสิบห้าปีนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนบ้านนาคอ
ที่ตำบลกุฎโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสินเนี่ยนะคะเขาไปร่วมกิจกรรม
ไปร่วมกิจกรรมก่อนเพื่อนก่อนที่น้องเนี่ยจะจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

เมื่อวานเนี้ยค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาลงพื้นที่ไป
ไปตรวจสอบบ่อน้ำจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะไปเก็บหลักฐานบริเวณบ่อจุดเกิดเหตุแล้วก็จำลองเหตุการณ์
เชิญครูผู้คุมฐานกิจกรรมมาบริเวณเบาะน้ำ
ให้คุณครูมาชี้จุดที่ทำกิจกรรมหนีภัยสงครามแล้วก็วัดความลึกของบ่อน้ำนะคะ
พบว่าจุดที่พบศพน้องปอนเนี่ยห่างจากขอบบ่อฝั่งหลังโรงเรียนไปเนี่ยเก้าเมตร
ขอบบ่อฝั่งซ้ายไปเนี่ยยี่สิบเมตร ค่ะ ความลึกของระดับน้ำเนี่ยวัดได้สามเมตร
จริงๆฐานนี้นะเป็นฐานสุดท้ายของกิจกรรมคุณครูก็จะบอกแหละว่าเด็กๆชอบชอบฐานนี้ค่ะ
ฐานนี้มีคุณครูที่คุมฐานอยู่สองคนคุณครูผู้ชายกับครูผู้หญิง

ครูผู้ดูแลฐานเนี่ยนะครูดูแลฐานเนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มของน้องปอนเนี่ยมีเจ็ดคน
มาถึงฐานหนีภัยสงครามพร้อมกับกลุ่มนักเรียนป สี่ ป ห้า แล้วก็ป หก ก็เลยไม่ได้เช็คจำนวนอีกรอบว่ามีกี่คนกันแน่
ยืนยันว่าเด็กที่ทำกิจกรรมริมฝั่งน้ำเนี่ยไม่ได้ลึก
ย้ำเสมอเลยว่าไม่ให้ให้ไปไหนเนี่ยไปเป็นกลุ่ม
ก็เลยไม่แน่ใจว่าลูกศิษย์หายไปตอนไหน
หากครอบครัวน้องปอนจะดำเนินคดีคดีนั้นก็ให้เป็นไปตามกฎหมาย
เพราะว่าเข้าใจหัวอกของผู้ปกครองนะคะ

เสียใจก็มาต่างกันเพราะครูก็ นอนไม่หลับเหมือนกัน
ก็ นั่นเหมือนกันครับก็เสียเครียดเสียใจ
ถ้าผู้ปกครองบอกว่าถ้าไม่ยุติธรรมสำหรับเขา
ก็คือให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
หลังจากนี้ก็คงไม่มี กิจกรรมเหล่านี้แล้วนะครับ ครับ
ก็คงไม่มีคงไม่ได้จัดบังคับให้เด็กลงเล่นทุกคน
มันก็มีเด็ก บางคนที่เขาไม่เล่นเขาก็นั่งรออยู่
ก็คือเป็นคนถ่ายภาพ ครับก็มีในคลิป ก็เห็นอยู่ในคลิป
พาไปดูบรรยากาศที่บ้านของน้องปอนกันบ้างนะคะ
ที่บ้านนี้เป็นบ้านที่ใช้ตั้งศพของน้องแหละ
บรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า

คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์มาเคารพศพ

นางบัวชื่นสีเทายังยังคงรู้สึกคลางแคลงใจ
แล้วก็บอกเล่าถึงความรู้สึกนะคะกับผู้สื่อข่าว

ไม่พอใจที่ผอแล้วก็ครูด้วย
เพราะว่าตอนที่ญาติไปขอให้ช่วยตามหาน้องปอนเนี่ย
สามรอบเนี่ยนะคะก็ก็พูดจาไม่ดีใส่
แล้วเหมือนเหมือนยังดื่มสุราอยู่
แล้วก็ไม่ได้มาช่วยทางทางฝั่งของผู้ปกครองเนี่ย

ผู้ปกครองเนี่ยเดินเรื่องกันเองนะคะ

บอกว่าแม่คุยกับคุณป้าป้าอยู่ที่กรุงเทพ

แล้วพอโทรศัพท์ไปเนี่ยผอรับสาย

ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงอันนี้ต้องตรวจสอบ
เพราะว่าการดื่มเหล้าในสถานศึกษาอันนี้ถือว่าผิด
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบอีกทีนึงด้วยเหมือนกัน
ก็รอการตรวจสอบแหละทีนี้เมื่อเกิดความคลางแคลงใจในแบบนี้เนี่ย
ผู้ปกครองเองเนี่ยนะคะแม่ของน้องปอนก็บอกว่า
ก็ยืนยันจะเอาเรื่องกับทางโรงเรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ถึงที่สุดนะคะ
ทีนี้ความคืบหน้าของคดีเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะมีการเรียกค่ะ
รวมถึงเพื่อนผู้ตายที่อยู่กลุ่มเดียวกันกับผู้ตายอีกหกคน

เดี๋ยวจะสอบปากคำทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งที่โรงพักในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม
ที่สภ.ห้วยเม็กนะคะก็คงจะต้องตามความคืบหน้าของคดีกันต่อไปด้วยแหละนะคะ